ครบกำหนด สิบสี่ วันแล้วนะครับสำหรับการกักตัวของคุณแมทธิว

เพื่อไปรับคุณพ่อกลับบ้าน
นี่เป็นคลิปแห่งความอบอุ่นของครอบครัวนี้จริง ๆ นะครับ
เมื่อวานนี้ครับ คุณแม่ลิเดีย พาเดมี่และดีแลน
ไปรับคุณพ่อที่หน้าโรงแรมที่ใช้กักตัว
ซึ่งเขาบอกว่าคิดถึงคิดตลอดเวลา
ว่าที่พี่แมททิวกักตัวอยู่เนี่ยน่าจะบ่นคิดถึงลูกเมียทุกวัน
ทางฝั่งลูกเองก็งอแงอยากเจอหน้าพ่ออยากเล่นกับพ่อ
และเมื่อครอบครัวได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยนะครับ
ภาพอบอุ่นนี้ก็เรียกว่ากอดกันตัวกลม

นี่กอดกันตัวกลมหอมกันจนแก้มเบี้ยวจริงด้วย
ลูกน่ารักขนาดนี้ใครจะไม่คิดถึงเนาะ
อยากกลับบ้านแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ